มันใกล้กันนิดเดียวแทบจะเดินเบียด
พระเอกในวงการของเราค่ะก็ชื่นชมดีไซเนอร์สาวเหมือนกัน

เจ้าของแบรนด์นิชชาค่ะที่เคยทำแฟชั่นโชว์สุดอลังเลย
รวบรวมนางแบบทั่วฟ้าเมืองไทยนะมาประชันเดินแคทวอล์กกัน
ต่อยอดทำธุรกิจด้านนี้เต็มตัวค่ะ
โดยสาวนัทนะคะคบหาดูใจกับอนันดาเนี่ยห้าปีแล้วนะคุณ

ตั้งแต่เข้าวงการมาดิฉันไม่เคยได้ยินว่าอนันดาคบกับใครห้าปีขนาดนี้ค่ะ
เออแล้วก็แววมาว่าปีหน้าเนี่ยคงได้ยินข่าวดีของทั้งคู่แน่นอนนะคะ

เปิดตรงเปิดตัวหนังเนี่ยเขาก็ใส่เสื้อผ้าของแฟนเขาไปด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะเช่นเดียวกันเลยกับคู่รักคู่นี้ค่ะช้อนจินดาโชธกับแฟนสาวเพชรพิพัชราเจ้าของแบรนด์เครื่องหนังสัญชาติไทยพิพัชรา

่งดังมากนะกระเป๋าเขาสวยเขาทำแนนกระเป๋าสวย

รู้จักเครื่องหนังสัญชาติไทยค่ะ
แล้วเมื่อเร็วนี้นะคะคุณเพชรเองเขาก็เพิ่งเปิดตัวคอลเลคชั่นใหม่
มีเซลปดาราชื่อดังมาร่วมงานกันเยอะเลยค่ะ
ส่วนช้อนเองก็ตามไปให้กำลังใจถึงที่
พร้อมประกาศชัดด้วยว่าอีกสองปีแต่งแน่นอน

อยู่ในสายตาของครอบครัวทั้งสองคนตลอดนะครับ

เมื่อถึงวาระที่เหมาะสมแล้วก็เลิกดีก็

น่ารักมากเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะเนาะ
ใช่แล้วค่ะปิดท้ายกับคู่รักต่างวัย
กัปตันชนลทรกับไฮโซสาวพลอยชวะกันหน่อยค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นที่รู้จักจากการเป็นคุณน้าของน้องสายฟ้าน้องพายุแล้ว
จริงพลอยชวะยังเป็นกูรูด้านแฟชั่นนะคุณผู้ชมนะเคยเป็นที่ปรึกษาของแบรนด์ดังอย่างท็อปช็อป
ส่วนเรื่องความหวานกับหนุ่มกัปตันทุกวันนี้เชื่อไหมยังตัวติดนึบหนึบกันอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็คอยให้กำลังใจกันอยู่เสมอเลยนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้หวานออกสื่อมากมายสักเท่าไหร่ เรื่อยๆ แต่ว่าเสมอต้นเสมอปลาย เห็นได้จากคลิปของคุณแม่ชมอยู่บ่อยๆ นะคุณผู้ชมนะ
แล้วเขาเป็นสายแฟร์แบบแนวเดียวกันเลยนะ แต่งตัวจัดทั้งคู่คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นแบบว่าแฟชั่นที่หลายคนบอกว่ายกให้เป็น iconic เลยยุคนี้สมัยนี้นะคุณผู้ชม แนวเดียวกันค่ะ